ไปดูครับตำรวจจับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นอดีตรักษาความปลอดภัยนะฮะ
อดีตรอปภไปทำยังไงรู้ไหมกับแพทย์หญิง
ตั้งคันใกล้คลอดจะขึ้นลิฟต์ไปทำงานไปกระชากระเป๋าเธอ
ค่ะ แล้วล้มดูดิ คนท้องล้มอะ ท่านได้รับบาดเจ็บเลยนะครับคุณหมอผู้หญิงคนนี้ฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ครับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านสาธรณ์
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับอยู่ในตัวลิฟต์นะฮะที่ด้านหน้าประตูมีหญิงสาวซุดตัวอยู่กับพื้นเห็นไหม
แล้วก็มีคนวิ่งมาประคองเธอในกล้องเนี่ยระบุเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง
หน้าเฟซบุ๊กสามีผู้บาดเจ็บนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
ก็มีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับระบุบอกว่าประกาศจับคนร้าย
สะกดรอยภรรยาของเขาในขณะที่กำลังขึ้นลิฟต์ไปทำงานที่ชั้นสี่
แต่เมื่อถึงชั้นสามก่อเหตุกระชากระเป๋าและทำร้ายนะฮะในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
มีไอโฟนเครื่องหนึ่งเงินสดประมาณ สามพัน บัตรประจำตัวประชาชน
ท่านเป็นแพทย์หญิงของโรงพยาบาลที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ท่านตั้งคันแปดเดือนแล้วนะ
ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและหัวเข่า
ผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายสุธิพงศ์หรือว่าโอ๊ตสุกกำปัง
ก่อเหตุนะครับแล้วก็ขี่รถจักรยายนฮอนด้าเวฟสีแดงดำเนี่ย
แอบเดินตามผู้เสียหายขณะขึ้นลิฟต์
รอจังหวะคนเข้าลิฟต์คนอื่นออกหมดแล้วเนี่ยลงมือกระชากระเป๋าแล้วทำร้ายเลย
หลังก่อเหตุถอดเสื้อผ้าทิ้งแล้วก็หนีไป
ล่าสุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแถลงผลการจับกลุ่มนายสุทธิพงศ์แล้วนะ
ไปติดตามทรัพย์สินได้ด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆนะครับติดตามคุมตัวคนร้ายได้ที่
ห้องเช่าไม่มีเล็กที่ซอยตากศิลปยี่สิบเอ็ดเขตธนบุรีครับ
เบื้องต้นสุธิพงศ์ให้การรับสารภาพบอกว่า
เคยทำงานเป็นรอปภของโรงพยาบาลที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วลาออกไปทำงานรอปภที่อื่น
กระทั่งยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาตกงาน
ตกงานประกอบกับเสพยาด้วยไงนะฮะ
แล้วก็ไม่มีเงินก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลเก่า

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่นะครับ
ดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์และเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งแล้วนะครับ ค่ะ